ก็ดูความเคลื่อนไหวเพิ่มเติมกันนิดนึงกันแล้วกันนะฮะ
เนื่องมาจากคดีพนันออนไลน์ที่ขยายผลกันนะครับ
ขยายผลเพิ่มเติมไปเจอบัญชีม้ามีการแจ้งข้อกล่าวหากับตำรวจแปดนายด้วย
ที่เป็นลูกน้องของบิ๊กโจ๊กมีการไปค้นบ้านบิ๊กโจ๊ก
โจ๊กกับตำรวจทั้งแปดนายก็ให้ทนายอนัญชัยชายเดชเนี่ย
ช่วยเหลือทำคดีให้หน่อย เกี่ยวกับความที่ถูกแจ้งข้อ ค่ะ
กล่าวหาถูกหมายจับหรือว่าถูกหมายค้นอย่างไม่เป็นธรรม
หลังจากนั้นบิ๊กโจ๊กก็มีการเปิดเผยภาพ
พลเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผอตรนะครับก็เหมือนกับจะเป็นการ
สยบข่าวที่ว่าการค้นบ้านการออกหมายจับลูกน้องบิ๊กโจ๊ก

ซึ่งทางบิ๊กต่อก็ยืนยันว่าไม่เกี่ยวข้องอะไรเลยนะครับ
ล่าสุดวันนี้เนี่ยสัปดาห์ที่ผ่านมาบิ๊กโจ๊กยื่นหนังสือลาทำงานเนี่ยลาราชการสามวันนะฮะ
วันนี้ก็ถือว่ามาทำงานวันแรกนะฮะมาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ก็เป็นวันที่บิ๊กต่อเองก็ได้ทำงานในตำแหน่งพบตรอย่างเต็มตัววันแรกเหมือนกัน
หลังมีการโปรดกล้าวเรียบร้อยนะครับ นักข่าวก็ไปรอสัมภาษณ์กันนะฮะ
สุดท้ายก็ได้เจอตอน ช่วง สิบเอ็ดโมงกว่าๆนะครับ บิ๊กโจ๊กก็ไม่ได้พูดถึงรายละเอียดเรื่องราวต่างๆนะครับ
แล้วเดี๋ยวจะมีบิ๊กเซอร์ไพรส์ที่จะแถลงวันพฤหัสบดีที่ห้าตุลาคมนี้เนี่ย
บิ๊กโจ๊กว่าอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวลองฟังนะฮะ
ไม่มีครับไม่มี ทำงานตาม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

แต่วันนี้ทนายนัญชัยก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะฮะ
บอกว่าบิ๊กโจ๊กเองก็เหมือนกับโทรมาบอกว่าถอยดีกว่าไหม

แต่ทนายชัยบอกไม่ได้แล้วถอยไม่ได้แล้วนะ
ถ้าจะให้เลิกจะให้ถอยมีอย่างเดียวคือต้องถอนทนายนันชัยออกจากการเป็นทนายของบิ๊กโจ๊กกับตำรวจทั้งแปดนาย
ยืนยันพฤหัสนี้แถลงข่าวเหมือนเดิม

อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของคดีของบิ๊กโจ๊กกับลูกน้องทั้งแปดนายโดยตรง
แต่มันเป็นเรื่องที่มันจะเกี่ยวข้องสั่นสะเทือนวงการตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

ความจริงวันนี้นักข่าวก็ไปรอกันเยอะนะเพราะว่าท่านเคยบอกว่าเดี๋ยวได้รับการโปรดเกล้าเรียบร้อยเนี่ยจะมีการให้สัมภาษณ์จะแถลงข่าว วันนี้ก็ยังไม่มีการแถลงข่าวนะครับแต่ท่านก็
ที่กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนนะฮะที่ค่ายนเลสวนอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี
เป็นภารกิจพบตรตรวจเยี่ยมบำรุงขวัญกำลังใจ
ของราชการตำรวจนี่ในสังกัดกองบังคับการสนับสนุนทางอากาศ
ของทางตชดนะครับ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
มีการแจ้งกำหนดการมายังสื่อมวลชน สายตำรวจ
บอกว่าพรุ่งนี้สามตุลาคมบิ๊กต่อพบตรจะประชุมมอบ
แนวทางบริหารราชการตำรวจในเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที
คาดว่าหลังจากนั้น อาจจะมีการให้สัมภาษณ์หรือแถลงข่าว
กับสื่อมวลชนเป็นครั้งแรกหลังเข้ารับตำแหน่งก็ได้
วันนี้พบตรลงนำคำสั่งนะครับ ให้พลตำรวจโทไกรบุญสวดทรง
ผู้ช่วยผบตร รักษาราชการแทนตำแหน่งเจรตำรวจแห่งชาติ
พลตำรวจโทสลาวุฒิการพาณิชย์ผู้ช่วยผบตรรักษาการแทนตำแหน่ง
รองผบตร และพลตำรวจโทธนาชูวงศ์ผู้ช่วยผบตรรักษาราชการแทนตำแหน่ง
รองพบตรโดยขาดจากตำแหน่งเดิมมีผลตั้งแต่บัตรนี้เป็นต้นไป
ก็เชื่อว่าทั้งสามท่านก็คงจะได้รับการเลื่อนยศ
แล้วก็เป็นเจรตำรวจแห่งชาติรองผอตลนี่นะฮะเดี๋ยวต้องรอ
การโปรดเกล้าหรือว่าการแต่งตั้งอย่างสมบูรณ์แบบอีกทีนึง
แล้วก็มีรายงานว่าบิ๊กต่อเองก็มีการมอบหน้าที่ของรองผบตรแล้ว ในฝ่ายต่างๆนะครับ อืม
พลตำรวจเอกรอยอิงคภัยโรธ รองผบตรที่อาวุโสอันดับที่หนึ่ง รับผิดชอบงานด้านกฎหมายและคดี
ความจริงวันนี้บิ๊กต่อให้สัมภาษณ์บอกเดี๋ยวจะให้ทาง รองผบตรเนี่ยเขาเลือกงานกันเองตามลำดับอาวุโสนะ
ไม่แน่ใจว่านี่อันนี้แต่ละท่านอาจจะเลือกแล้วหรือเปล่าแต่มีรายงานว่าแบ่งงานแล้วนะ
รองรอยก็รับผิดชอบงานด้านกฎหมายและคดีบิ๊กโจ๊กรับผิดชอบงานด้านความมั่นคง
ก่อนหน้านี้ดูแลงานด้าน ปราบปราม ด้านสืบสวนนะฮะแล้วก็บิ๊กต่อก่อนหน้านี้ดูแลงานด้านปราบปราม
นี่บิ๊กโจ๊กมาดูแลงานด้านความมั่นคงนะครับ พลเอกกิจรัฐนะฮะรับผิดชอบงานด้านป้องกันและปราบปรามนะครับ
พลตำรวจโทธนาชูวง ที่มารักษาราชการแทนตำแหน่งรองผบตรเนี่ยรับผิดชอบงานด้านสืบสวนและสอบสวน
พลตำรวจโทสลาวุฒิการพาณิชย์ดูด้านบริหาร และพลตำรวจโทไกรบุญสวดทรงรับผิดชอบงานด้านจเรตำรวจแห่งชาติ
ช่วงเช้าวันนี้เนี่ยในรายการเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ของพี่ดนัยหมาแก่
ได้สัมภาษณ์ บิ๊กต่อนะฮะก็มีหลายเรื่องเหมือนกับเปิดใจไปในทีเลยนะฮะ
ก็อย่างพี่ดันัยก็ถามเอ๊ะเรื่องการค้นบ้านบิ๊กโจ๊กเนี่ยตกลงถามตรงว่าเกี่ยวหรือไม่เกี่ยว
ต่อบอกไม่เกี่ยวเลยวันนั้นเนี่ยเข้าเวรอยู่ด้วยเข้าเวรราชองครักษ์อยู่ด้วยซ้ำไม่รู้เรื่องเลย
แล้วที่ผ่านมายืนยันว่าคุยกับบิ๊กโจ๊กแบบพี่น้องกันจริงๆนะเคยคุยกันด้วยซ้ำว่าในชีวิตของพี่เนี่ย
พี่บอกโจ๊กเสมอเลย ว่าถ้าขาดจากพี่ไปเนี่ย เองหาคนที่จริงใจกับเองแบบพี่ไม่ได้หรอกนะ
บิ๊กต่อบอกผมเนี่ยเป็นคนจริงใจไม่มีเล่เหลี่ยมคิดยังไงพูดตรงจะยิงกระสุน
จะอะไรยังไงไม่เคยแทงใครข้างหลังถ้าเอาก็เอากันซึ่งหน้าผมเป็นคนอย่างนี้
ส่วนเรื่องการถ่ายภาพคู่กันนะฮะในวันนั้นนี่ฮะซ้ายมือนี่นะครับ ตกลงแล้วเอ๊ะคือบิ๊กโจ๊กบอกก็ติดต่อขอเข้าพบ
บิ๊กต่อบอกผมก็เชิญมาคุยตกลงยังไงกันแน่ บิ๊กต่อบอกคืออย่างนี้นาย ตกลงยังไงคะ
รัฐมนตรีคุณเศรษฐาทวีสินซึ่งกำกับดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย
เห็นว่าเมื่อมีการแต่งตั้งพบตรเรียบร้อยแล้วก็อยากให้ปรับภาพลักษณ์องค์กรเนี่ย
ให้ประชาชนเนี่ยเชื่อมั่นศรัทธา
ก็เลย เรียกรองโจ๊กเนี่ยมาคุยกันนะเกี่ยวกับเรื่องราวต่าง
คนอาจจะมองว่าตัวเองกับรองโจ๊กเนี่ยทะเลาะกันแต่ความจริงขอยืนยันว่าไม่มีอะไรจริง
ก็คุยกันอยู่ตลอดว่าเอออย่าไปทะเลาะอะไรกันเลย
เพราะอาจมีคนไม่หวังดีเนี่ยคอยเสี่ยมเราอยู่ก็ได้
นะฮะแล้วก็เรื่องคดีของ ออนไลน์ เรื่องของมินนี่นะนะ พนันออนไลน์เนี่ยนะ
ล่าสุดวันนี้ก็ยังไม่มีการเรียกใครมาสอบเพิ่มเติมนะครับ
แต่ก็มีการแต่งตั้งหัวหน้าคณะพนักงานสอบสวนคลี่คลายคดี
เพราะว่าท่านเดิมเนี่ยเกษียณนะครับก็มีการตั้งชุดใหม่มาแล้วนะครับ
เดี๋ยวก็รอดูความคืบหน้ากันต่อไปกันแล้วกัน